หลังจากที่ปีนี้ท้องทะเลไทยต้องเจอกับวิกฤตปาการังฟอกขาว
จนต้องปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปหลายแห่ง
ล่าสุดมีความพยายามที่จะฟื้นฟู
โดยทดลองกันที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธารา
หมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบีก่อนนะครับ
แล้วก็ได้มีการแจ้งให้กับผู้ประกอบการ
ห้ามนำนักท่องเที่ยวดำน้ำบริเวณดังกล่าวแล้ว

ได้ไปติดตั้งอุปกรณ์ครอบปาการ
ที่เกิดการฟอกขาวแต่ว่ายังไม่ตายนะครับ
โดยใช้สาหร่ายจิ๋วปาการังตัวอย่างรวม ยี่สิบ ตัวอย่าง

โดยหลังจากนี้ก็จะทำการตรวจสอบผลการเปลี่ยนแปลงทุกวัน
เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน แล้วก็จะถอดอุปกรณ์ออก
นอกจากนั้นทางอุทยานได้แจ้งให้ผู้ประกอบการนำเที่ยว
ห้ามนำนักท่องเที่ยวดำน้ำบริเวณแปลงทดลอง

จากการสำรวจตรวจสอบเพราะว่าปากการังในพื้นที่
สาเหตุเกิดจากน้ำทะเลที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น
และการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างรวดเร็ว
ได้เสนอให้ปิดพื้นที่บางส่วนเพื่อทำการทดลอง
หากประสบความสำเร็จก็จะเป็นครั้งแรกของโล
ที่สามารถฟื้นฟูปะการังฟอกขาวได้ครับ